พาไปดูที่ลำปางกันหน่อยนี่โหดไม่แพ้กันเลยค่ะ
อยู่อยู่มีผู้ชายคนนึงนะคะถูกปืนลูกซองยิงเข้าหลัง
ทะลุมาที่หน้าอกค่ะเสียชีวิตคารถขนไม้
ทีนี้ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลสำคัญเอาไว้ว่าเขาเห็นว่าตอนที่คนตายขับรถอีแตนขนไม้มาเนี่ยนะ
ครับมาพร้อมกับผู้ชายอีกหนึ่งคนแต่ตอนเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ไม่มีใครเห็นผู้ชายคนนั้นแล้ว ตำรวจสภวังเหนือนะคะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะพบผู้ตายคือนายเทพประจักษ์ศรีสุวรรณ
อายุสี่สิบสี่ปีนะคะถูกยิงอยู่ข้างกองไม้ข้างบ้าน
สภาพศพใส่เสื้อแขนยาวลายพรางกางเกงขายาวลายพราง
ที่ศีรษะเนี่ยยังมีไฟฉายคาดเอาไว้แล้วไฟยังเปิดอยู่เลยค่ะ
ลักษณะก็คือเหมือนพิงท่อนไม้ใหญ่อยู่ท้ายรถอีแตนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สองทุ่ม
จากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนายเทพประจักษ์ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าหลังด้านขวาหนึ่งนัด
แล้วกระสุนเนี่ยมันไปคาอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายค่ะ
ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังนึงนะคะ

แต่ ชาวบ้านบอกว่าคือรถคันนี้เป็นรถประจำตัวของผู้ตายที่เวลาเขาไปตัดไม้ในป่า
เขาจะเอารถคันนี้ไปขนไม้แล้วก็ขับกลับบ้าน
แต่วันนั้นน่ะไม่ได้มีแค่นายเทพประจักษ์คนเดียวนะที่อยู่บนรถ
มีผู้ชายอีกหนึ่งคนด้วยแต่ตอนนี้ไม่มีใครหาตัวเจอเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว
ตำรวจชุดสืบสวนสพวังเหนือแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานห้าลำปาง
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ
ได้เจอกับแม่ของนายเทพประจักษ์นะคะแม่น้อยแม่น้อยเล่าบอกว่า
ประจักษ์เนี่ยเลิกกับภรรยามาสิบเอ็ดปีแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายไปตัดไม้ในป่าจะเอามาสร้างบันไดบ้าน
เธอก็กำลังให้ข้าวหมาอยู่สักพักได้ยินเสียงดังปั้งเสียงปืนนะคะ
แล้วก็เห็นว่าเออรถลูกเนี่ยขับเข้ามาแล้วครับ
คือปกติถ้าตัดไม้มาถึงเสร็จบ้านลงรถปุ๊บก็ต้องยกไม้ออกจากรถ

แล้วที่สำคัญคือแสงไฟฉายที่หัวของลูกค่ะ
มันนิ่งผิดปกติคือถ้าคาดไว้ที่หัวแล้วมีการขยับตัวยกไม้ยกมืออะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็ต้องขยับไงพอแม่วิ่งไปดูเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้ยลูกตายแล้วอะค่ะ

บอกแค่ว่าอยากสร้างบ้านใหม่ให้แม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวพอสร้างบ้านหลังนี้เสร็จนะผมจะบวชให้แม่
แม่บอกตอนนี้แม่เสียใจมากแล้วก็กลัวมากด้วย
เหลือกันอยู่สองคนยายหลานก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร

ส่วนใหญ่จะไปเอาคนเดียวครับ ก็ในเรื่อง ที่ที่ที่ไปเนี่ยก็บอกว่า อย่างเช่นตะวานี่ที่ที่ที่แกไปเอานะ บอกว่าแกจะไปด้วยใคร
นายเทพจักรเนี่ยออกจากป่ามามาสองคน ครับ ก็หลังจากนั้นก็ จนถึงที่เกิดเหตุนี่ก็บอกว่า
เกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าแม่แกยืนยันว่า อ่ามาคนเดียวเนาะเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้หันเนาะแม่ก็ไม่ได้หันออกมา
เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานนะคะว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะยิงในเทพประจักษ์ขณะกำลังนำรอกชักท่อนไม้ลงจากรถแล้วก็ไม่ได้ระวังตัว
แล้วตำรวจเนี่ยบอกว่าผู้ตายไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะว่าในรถของผู้ตายเนี่ยนะคะตำรวจเจอเสบียง
คือเป็นข้าวเหนียวหนึ่งห่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสี่ห่อกล้วยครึ่งหวีแกงผักกาดหนึ่งถุงหนังไก่ทอดกรอบอีกสองห่อ
ซึ่งทั้งหมดยังไม่ถูกแกะกินและดูจากปริมาณแล้วตำรวจบอกว่าเนี่ยเป็นปริมาณสำหรับกินสองคน
เพราะฉะนั้นจะต้องมีคนอยู่กับผู้ตายด้วยแน่ก็เดี๋ยวจะต้องมีการติดตามสอบสวนแล้วค่ะว่า
ใครในวันนั้นที่อยู่กับผู้ตายและจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมครั้งนี้หรือเปล่า